ของน้องเทนนิสพาณิพักษ์วงพัฒนกิจกันบ้างนะครับ
ที่เพิ่งเสียสถิติหลายภายสามปีอีกเจ็ดเดือนนะครับ
หลังตกรอบ แปด คนในศึกเทคอนโดชิงแชมป์เอเชีย สองพัน
ที่ประเทศเกาหลีใต้เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ทำให้พลาดท่าคว้าแชมป์สองรายการติดต่อกันในรุ่นห้าสิบสามกิโลกรัม
โดยความพ่ายแพ้หนนี้นะครับมีปัจจัยสำคัญก็คือ
ไม่คุ้นชินกับกติกาใหม่ที่เริ่มใช้มาตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งน้องเทนนิสแล้วก็จูเนียเองเนี่ย
นักเวโดทีมชาติไทยได้มีการโพสต์คลิปให้ความรู้เกี่ยวกับกฎใหม่ด้วยนะครับ
ลงบน TikTok ส่วนตัวโดยใจความสำคัญของกฎหมาย
นี่ก็คือหนึ่งเนี่ยการยกเลิกท่าเตะสกอร์เปียนคิกนะครับ
ที่เป็นจุดเด่นของน้องเทนนิสใช้เรียกคะแนนในทุกรายการนะครับ
การเตะไม่วางขาเตะได้ไม่เกินสองครั้งนะครับ
การถอยถอยได้ไม่เกินสองสเต็ป
แล้วก็สี่ครับการผลักคือผลักแล้วต้องเตะด้วยนะครับ
ซึ่งจากนี้ก็คงต้องกลับมาฝึกซ้อมเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงกันต่อไปนะครับ